เกิดขึ้นเป็นประจำแต่ชาวบ้านเขาไม่อยากให้เกิดหรอกค่ะนะ
ตีกันที่เวทีหมอลำฮะที่ร้อยเอ็ดเนี่ยตีกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

อยกระทง
เอาอีกแล้วเบิกเก้าอีกแล้ว
ว้ายได้เศร้าคักๆตีปะนี่
เอาอีกเหรอ บักเก้าอีกเหรอ เอาเป็นหยัง เอามันเห็ดมันเห็ดหยังบังหัน ตีเขานั่น หัวอยู่นั่น ตีเขาล้มบังหันน่ะบ่ นี่ฮะเห็นไหม
คนถ่ายคลิปบอกเอาอีกแล้ว คนเก่าอีกแล้ว โอ้โห
มันตีกันอยู่เรื่อยฮะพวกนี้มีเวทีดนตรีหมอลำที่ไหนไม่ได้ครับ
ค่ะแล้วตีกันจากหน้าเวทีเนี่ยวิ่งไล่กันเนี่ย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
เป็นงานแสดงของหมอลำคณะหนึ่งนะครับที่หน้าตลาดเทศบาลหนองฮีอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ตามภาพที่เห็นแล้วฮะบางคนก็ เอาเก้าองเก้าอี้ของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาเคลี้ยงใส่คู่อริปาประทัดยักษ์ใส่กันก็มีนะฮะวิ่งไล่ทำร้ายกันก็มีนะครับ ชาวบ้านประชาชนที่เข้ามาเที่ยวงานนี่หมด
ไม่ได้เลยนะครับได้แต่ห้ามบอกให้หยุดให้หยุดมันก็ไม่หยุดไม่ฟังเลยนะฮะไม่สนใจใครเลยนะครับ
ระบุข้อความเอาไว้บอกนี่สดร้อนนะครับ

งานอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด
พวกคุณรู้ไหมว่าพวกคุณทำแบบนี้คนอื่นเขาเดือดร้อนแค่ไหน
เก้าอี้โต๊ะของร้านค้าพังหมด
หมอลำต้องทำการแสดงยากขึ้น
คนที่มาเที่ยวงานโดนลูกหลงไปด้วย
สงครามโลกครั้งที่สามหรือยังไร
ขนาดเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านวิ่งไล่จับ
ยังวิ่งหนีแบบอุตลุดล้มลุกคลุกคลานนะฮะ
ผู้สาวเจ้ามาก่อน
บรรยากาศดีเลยออกมาถอน
กะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้
อยากมีเรื่อง เด้อครับ

เกือบได้นอนลานเหล่า
เกือบได้เข้าโรงบาล
ย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขารินให้
ผู้บ่าวจับได้ค่อยก็ไว้โตทัน

เมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลัง
จังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้า
นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะฮะเป็นลานตลาดสดเทศบาลตะบลหนองฮีนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าวันนี้ก็ตั้งแผงขายของกันนะฮะ
ทุกเย็นตรงลานตรงนี้จะมีการจัดงานหมอลำ
แล้วก็จะเปิดตลาดขายอาหารอันนี้เป็นภาพจากคลิปนะฮะ
ภาพที่คุณจิรยุทธ์ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งจากการไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย นายสมชัยเชิงหอมอายุหกสิบสองนะครับ
พ่อค้าตลาดสดหนองฮีบอกว่า งานหมอลำที่มีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกัน
เป็นงานหมอลำที่มาเปิดวิกหรือว่าจัดแสดงกันเอง ค่ะ
ก็เก็บบัตรเข้าชมงานคนละร้อยยี่สิบบาท แสดงตั้งแต่สามทุ่มนะ
ก็จัดหนึ่งคืนนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่มีการแสดงหมอลำทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี
ทีนี้พอสักตีสอง มีกลุ่มวัยรุ่นไปเต้นหน้าเวทีเริ่มมีเรื่องกัน
ผู้จัดเขาต้องประกาศบนเวทีบอกขอให้หยุดเถอะนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวหมอลำก็ต้องยุติการแสดงนะก็ประกาศไปสองสามครั้ง
กระทั่งตีสามมีกลุ่มวัยรุ่นอีกสี่ห้ากลุ่มกลุ่มหนึ่งยี่สิบสามสิบคน
ทีนี้ไม่แค่เผชิญหน้าแล้วทีนี้มันตะลุมบอลกันเลยนะฮะ
มีบางกลุ่มที่ไม่ได้ตะลุมบอลกับเขาก็เหมือนกับก็ผสมโรงนะฮะ
ไปเอาพวกระเบิดปิงปองนะเอาสิ่งของต่าง
ปลาใส่ไปยังจุดที่ไอ้กลุ่มนั้นมันชุลมุนกันอยู่ ค่ะ
แล้วทีนี้ต่างฝ่ายต่างก็วิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง
หลังเสร็จงานหมอลำเนี่ยนะฮะกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นฝั่งเจ้าถิ่น
ยังไม่จบนะฮะ ไปดักรอระหว่างทางนะฮะ
ดักรอวัยรุ่นต่างถิ่นที่มีเรื่องกันในงาน
คือเรียกว่าชุลมุนวุ่นวายเลยอะคืนวันนั้นอะ
มันไม่ฟังเองมันก็เลยทะเลาะกันแบบสร้างสถานการณ์
เอาประทัดอะไรใหญ่มาโยนใส่กันตุ้มตั้ม
เหมือนกับมีระเบิดคนกลัวคนไม่เคย
มันก็วิ่งกันมั่วกันไปเลย
แล้วก็กลุ่มไหนอยู่บ้านไกลกลับไม่ได้ไม่กล้า

มาจึงยังมาได้ตอนที่จะกลับมันกลับไม่ได้
ทุกครั้งถ้ามีงาน อยู่ในเกาะขนาดในเกาะนี่ว่า
ดูแลความปลอดภัยดีแล้วในเกาะมันไม่มันจะไม่เป็น

วิ่งเข้าบ้านโน้นบ้านนี้ทำท่าหยิบโน่นหยิบนี่เข้าไปแล้วก็เอาไปเลย
ทำท่าจะเอาไปตีกันฟาดกันนั่นแหละจริงมัน
ผมดูแล้วมันไม่ใช่คล้ายกับป้นสะดมไปเลยมันมีหลายกลุ่มครับ
ประมาณกี่กลุ่มลุงพอจำได้ไหม ประมาณ
หกกลุ่มมีกี่บ้านก็กี่กลุ่มนั่นแหละครับ

กลุ่มใครกลุ่มมันล่ะครับ อ๋อกลุ่มนี้พอมีเรื่องกันปุ๊บมันก็ตะลุมบอลกัน

บางกลุ่มถ้าไม่แน่นะก็อยู่ข้างนอกปลาเขาแต่ปลาปลา ปลาสิ่งของเข้าไป
มีชาวบ้านในพื้นที่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าส่วนตัวเขานี่ก็ไม่อยากให้วงหมอลำเนี่ยมาเปิดวิกแสดงเลยนะฮะ
เพราะมาเมื่อไหร่เนี่ยตีกันทุกครั้งฮะคุณเขียนมาสอน
งานเล็กงานใหญ่เลยยังไงก็ตีนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ที่จะมาดูแลก็มีน้อยนะครับคือยังไงก็ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แต่กลายเป็นคนอื่นต้องเดือดร้อนไม่ได้สนุกไม่ได้มีความสุขกัน
เพราะยกพวกตีกันอย่างนี้ ถูกต้องฮะ
คือมันตีกันทีแบบเป็นสิบเป็นร้อยคนเจ้าหน้าที่มีไม่กี่คนจะไปคุมสถานการณ์ยังไง
คือถ้าเป็นงานบุญของหมู่บ้านหรือว่างานผ้าป่าเนี่ยอาสาเนี่ยเขาจะเยอะ
เขาจะมาดูแลความปลอดภัยอันนี้ก็แบบเขามาเปิดวิกกันเอง
พอเปิดวิกกันเองมันก็ตีกันนะเดี๋ยวฟังแล้วกันนะฮะที่ชาวบ้านเขาบอกกับเรานะครับ ตีกันบาดเจ็บแค่นั้นแหละครับไม่ถึงขั้นตายอะ อาวุธปืนก็ไม่ค่อยมีนะ ตีกันหัวแตกเลือดออกแค่นั้นอะ ตีแทบ แต่ตีทุกงาน
นี่ฮะชาวบ้านถึงกับท่านบอกว่าคือไม่อยากเลยอะไม่อยากให้มีงานเลยอะ นะคะ
แต่ว่ากรณีนี้ยังไม่มีใครไปแจ้งความนะยังไม่มีเจ้าทุกข์นะ
ถ้าอยากเปิดวิกแสดงแบบนี้แล้ววัยรุ่นมันต้องตีกันแน่
ค่ะตีกันเสร็จก็ออกไปไหนไม่ได้

พอมันเตียนพอมันทำท่าฮึ่มฮ่ำนะ

เก่งนักเนี่ยใช่ไหมถ้าเจอแบบตัวต่อตัวหนีไปไหนไม่ได้
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ดูให้มันจะเก่งไหม

ก็แจ้งความดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายเรียกอะไรด้วย
ไม่งั้นมันก็ไม่เข็ดมันก็ตีกันตีแล้วก็กลับบ้าน